ข่าวต่อไปรอดูอยู่ว่าจะหงายการ์ดอะไร

ไม่ต้องเท้าความกันเยอะนะ
เอาพุ่งประเด็นไปเลยที่จะไปเที่ยวภูทับเบิกกัน
และเนี่ยที่นอนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมีการไขว้ขาอะไรแบบนี้
หงายการ์ดแล้วนะครับเป็นหงายการ์ดรู้เท่าไม่ถึงการออกมาครับ
ล่าสุดนายสันติบ้านด่านอายุยี่สิบสี่ปี
ชาวอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ
เป็นคนที่นอนขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ในคลิปนี้
มอบตัวแล้วที่สพวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
ที่เขานอนขี่ขาไขว้กันนะฮะ
บางจังหวะมีการแกว่งขาด้วยนะ
หวาดเสียวสิคนเขาขับรถมาใกล้นะครับ
ทำแบบนี้เป็นระยะทางกว่าสามกิโลเมตร
ให้เหตุผลบอกว่าที่ทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการ

สุดท้ายนายสันตินะครับยกมือไหว้ขอโทษชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ทุกคน
ต่อการกระทำที่ไม่เหมาะสมแล้วก็บอกว่า
จะไม่กระทำแบบนี้อีกครับ
แล้วตำรวจในโรงพักนี่ก็ชุดเดิมแล้วเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้กลุ่มนี้ก็ประกาศบอกว่าจะ
ชุดเดิมชุดเดิมไม่ได้ย้ายนะแม่

ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย

ขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียว
อาจจะเกิดอันตรายแก่บุคคลทรัพย์สิน
ไว้เป็นของกลางเดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะรวบรวมหลักฐานส่งฟ้องศาลต่อไปครับ
คลิปนี้ก็ไม่รู้หลายเรื่องนะคะ
ขี่รถหวัดเสียวบนท้องถนนส่งเสียงดังบนที่พักรีสอร์ท
เอากาต้มน้ำมาต้มมาม่า